สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ยอมรับว่ารู้สึกโล่งอกนะครับ
หลังจากที่เกาหลีเหนือเสมอกับซาวดีอาราเบียไป สาม ประตูต่อ
สาม นั่นทำให้เกมนัดสุดท้ายที่ไทยจะเจอกับเกาหลีเหนือต้องจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนะครับ
เพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบครับ
ความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยนะครับชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองได้เปิดเผยว่า
หลังจากที่ทราบผลการแข่งขันของทีมชาติเกาหลีเหนือกับซาอุดิอาระเบียที่เสมอกันไป สามต่อ สาม
ทำให้ทีมชาติไทยยังมีหวังที่จะผ่านเข้าสู่รอบสอง
เพราะสถานการณ์ของทั้งสามทีมนะครับยังต้องลุ้นกันในนัดสุดท้าย
ทีมไทยเคยเสมอกับเกาหลีเหนือในรอบคัดเลือก
ดังนั้นเกมนี้ตนเองก็หวังว่าทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนของแผนการเล่นนะครับยังคงต้องดูว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะลงสนาม มาตลอด สอง เกม
จะมีการอาจจะมีปัญหาเรื่องความฟิตหรือไม่
ก่อนจะตัดสินใจเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นในนัดที่จะเจอกับเกาหลีเหนือ
แต่จะต้องเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเพราะนี่คือเกมชี้ชะตาครับ
แท็กติกเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับ
เรามีหลายระบบหลายวิธีการอยู่แล้วนะครับ
เราคงไม่สามารถที่จะทดลองเอาคนโน้นคนนี้เข้ามานะครับ
ต้องดูความ เหมาะสมแล้วก็ดูพลัง

แล้วคนอื่นทดแทนได้ไหมแต่ตัวทดแทนก็มีอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเราจะต้องรีบใช้ทุกคนเลยหรือเปล่านะครับ

เพื่อให้เกียรติกับดาวยิงระดับโลกนะครับ
กูซื้อใหญ่ทัพช้างศึกยอมรับว่าเป็นเพียงแค่ทัศนะ
ขณะเดียวกันพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ติดตามผลงานของทีมชาติไทยเมื่อวานนี้
พร้อมฝากให้กำลังใจนักเตะและผู้ฝึกสอน
เพราะการแข่งขันกีฬาย่อมมีแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ต้องยอมรับว่าคู่แข่งมีทักษะฝีเท้า

ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้และฝึกฝนทักษะให้ดีขึ้น
และขอให้ทีมชาติไทยมีความมุ่งมั่นไม่ยอดท้อ
เพื่อให้มีพลังสู้ศึกในนัดต่อไปครับ